คุณผู้ชมค่ะคนส่งของกับหมาเนี่ยดูเหมือนกับเป็นคู่กัดกันมาแบบ

แล้วคำถามเนี่ยนะถามว่าคนหรือหมาใครทำใครก่อน
มันก็เหมือนกับคำถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันนั่นแหละ
แต่จะให้ดูอันนี้อันนี้ยิ้มไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่
คนทำหมาหรือหมาทำคนก่อนคะ

ไม้เบสบอลนั่นน่ะ เขากำลังจะเอา ไปส่งลูกค้า หรือเขาพกติดท้ายมอเตอร์ไซค์ เขาอยู่แบบเนี้ย เงิน อะ แล้วพี่ ทำอะไรมันนะอาจจะ
พกไว้ไล่สุนัขหรือไม่ก็นัดเพื่อนตีเบสบอลต่อละมั้ง
ดอมแต่ว่าในประเทศที่ในประเทศนี้เนี่ยนับสนามที่ใช้เล่นเบสบอลนับได้เลยนะ
ใช่ไง ถ้ามีไม้เบสบอลไหนลูกอะลูกเบสบอลมีเหรอ? เออ

คุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าคนที่เขาถ่ายคลิปอะ
เขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์ว่าตอนแรกใช่แหละหมามันวิ่งไล่นะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนที่เป็นพนักงานส่งของจอดรถ
แล้วเอาไม้เบสบอลมามาวิ่งไล่ตีหมาแบบนี้ค่ะ
คลิปนี้เนี่ยคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาไปห้ามค่ะ
แล้วก็มีการเถียงกันได้ยินประโยคที่พี่เขาพูดว่าเดี๋ยวจะหวดคนด้วย

อยู่ที่หมู่บ้านที่มาบยางพรปลวกแดงของระยองนะคะ
นักข่าวของเราไปสอบถามคนในหมู่บ้านนี้แหละ
เขาบอกว่าหมาตัวที่โดนไล่ตีเนี่ยชื่อว่าไอ้เป๋
เป๋เนี่ยนะมันตาบอดด้วยนะขามันเป๋ด้วย

คนในหมู่บ้านเนี่ยเคยเลี้ยงไอ้เป๋ไว้
แล้วทุกวันนี้ค่ะเขาไม่ดูแลเจ้าเป๋แล้ว

เจ้าเป๋ไว้ที่หมู่บ้านนี้แล้วตัวเจ้าของเขาไปอยู่เมืองนอกแล้ว
คนในหมู่บ้านทำไงสงสารเจ้าเป๋ก็ช่วยกันดูแลล่ะค่ะ
เอาข้าวเอาน้ำให้มันกินเจ้าเป๋เนี่ยมันไม่ดุนะมันไม่ได้กัดใคร
แต่ทำไมทำไมนะถึงมากัดเนี่ยมากัด พี่คน ส่งของอะนี่ดูสิ
คุณป้าแกคือแบบมุดแล้วไปเอามาจากใต้ท้องรถดึงมันออกมาเนี่ย ครับ

เธอก็กลัวไงว่าจะโดนทำร้ายเพราะว่าพนักงานส่งของคนนี้
บอกว่าเดี๋ยวจะหวดคนด้วยใช่ไหม
มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นไงเพราะว่าเขาก็บอกว่า

มันถึงมาไล่พี่แล้วพี่จะไปหวดมันอีก
จะไปทำมันทำไม อืม ครับ